คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่อุบลราชธานีค่ะ
เริ่มต้นจากอุบัติเหตุบนท้องถนนแล้วก็ต่อเนื่องกลายเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ
คือรถเก๋งพุ่งไปชนกับรถจักรยานยนต์จนทางฝั่งรถจักรยานยนต์เขาเสียชีวิตเลยนะคะ
เพื่อนเพื่อนของทางฝั่งรถจักรยานยนต์เขาบอกว่าไม่พอใจทางฝั่งรถเก๋งอะค่ะ ครับ
ไม่ใช่แค่ไม่พอใจที่ไปทำให้ฝั่งเขาตายนะแต่ไม่พอใจที่ทางฝั่งรถเก๋งเนี่ย
ทำเขาตายแล้วยังพูดถึงเขาเสียหายหายพูดถึงเขาไม่ดีอีก
จนถึงขั้นก็ไปรุมทำร้ายทางเพื่อนของคนขับรถเก่งอะค่ะ
ตามภาพที่เห็นก็คือเป็นวัยรุ่นเป็นสิบคนเลยนะคะ
ก็เป็นทางฝั่งของรถจักรยานยนต์นะคะเนี่ยไปทำร้ายทางฝั่งของรถเก๋ง
เพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยชนเพื่อนเขาตาย
แถมยังปากเสียพูดจาไม่ให้เกียรติกันเลยลักษณะประมาณนี้ค่ะ
เหตุการณ์เมื่อคืนถนนเลี่ยงเมืองจุดกลับรถ
หน้าสวนวนารมที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะคือตอนที่เจ้าหน้าที่ตรวจที่เกิดเหตุนะคะ
ก็มีกลุ่มเพื่อนของทางฝั่งคนขี่รถจักรยานยนต์ที่เสียชีวิตเขารู้ข่าว
เขาก็เลยไปดูที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ไปทะเลาะกับเพื่อนของทางฝั่งรถเก๋งคู่กรณี
กลุ่มเพื่อนของทางฝั่งรถจักรยานยนต์เขาไม่พอใจ ที่ทางฝั่งรถเก๋งพูดจาไม่ให้เกียรติคนตายเลย
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันขึ้นอย่างที่เห็นในภาพอะนะคะ ทีนี้ค่ะ
จากการตรวจสอบเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้นะคะรถจักรยานยนต์
ดูสภาพรถจักรยานยนต์นะคะ ห่างจากจุดที่รถชนกันเนี่ยค่ะ
พบนางสาวปัธมาเสือทองอายุยี่สิบเก้านอนจมกองเลือดได้รับบาดเจ็บสาหัส
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ใกล้ใกล้กันคือสามีของนางสาวปัธมานะคะ
นายอำนวยสาสุขอายุสี่สิบห้าคนขี่รถจักรยานยนต์นอนคว่ำหน้า
หัวแตกเสียชีวิตคาที่ ก็คือทางฝั่งรถจักรยานยนต์
คนขี่คนซ้อนเสียชีวิตทั้งคู่ครับส่วนทางฝั่งรถเก๋งค่ะ
รถเก่งหน้ารถก็พังยับแบบนี้นะคะกระจกหน้าแตกคราบเลือดติดเต็มเลยค่ะ
ว่าเป็นเลือดของนายอำนาจนายอำนวยขออภัย
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ไปดูร่องรอยของอุบัติเหตุหน่อย ก็ยังมีเศษชิ้นส่วนของรถจักรยานยนต์กระจายเต็มเลยนะคะ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุค่ะ
ประมาณห้าทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีเห็นไหมคะในวงกลมสีแดง
รถเก่งของนายธีรวัตรขับมาเร็วนะคะ เขามาเร็วมากเลย
จริงแล้วตรงนี้มันควรจะขับช้ากว่านี้เพราะมันมีจุดกลับรถอยู่ด้วยค่ะ
ไม่ควรจะขับเร็วได้ภาพนี้มา
จากการสอบถามนายธีรวัตรคนขับเก๋งเขาก็บอกว่าก็ยอมรับว่าไปสังสรรค์กับเพื่อนมา
กำลังขับรถไปส่งเพื่อนที่บ้านครับมาถึงจุดเกิดเหตุรถจักรยานยนต์
คือคู่กรณีพุ่งออกมาแบบระยะกระชั้นชิดรถเก๋งบอกว่าเขาเบรกไม่ทันจริง
พุ่งชนไปแบบเต็มเต็มคนขี่คนซ้อนกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง
แล้วก็เสียชีวิตทั้งคู่เขายอมรับว่าดื่มมานะคะทางฝั่งรถเก๋งอะค่ะ
แต่เขาบอกว่าดื่มเป็นลักษณะของ

เขาบอกว่าแค่สามขวดเป็นขวดเล็กวายขวดเล็กอะนะ

ขับรถแข่งมากับรถคันอื่นเลย

เขาขับมาหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น

แต่พอดีพี่เขาสองคนนะครับเขาออกมาจากซอยทางซ้ายนี่เราไปทางตรง
เหมือนว่าพี่แกย้อนสอนมาจะเข้ายูเทิร์นตรงนั้น
ครับแบบแกออกมาแกย้อนสอนมาแล้วแกก็ขับตัดมากลางเลยนะผมไปทางตรงพอดี

ประมาณหกสิบนี่แหละครับไม่ไม่แรงครับไม่ได้หนีผมก็ยืนอยู่นั่นแหละครับ
ตำรวจก็อยู่นั่นตำรวจก็ยืนอยู่ข้างผมพาผมไปชี้นั่นชี้นี่ใช่ไหมครับตำรวจมา
ที่แรกผมจะไปจับศพแล้วผมลงจากรถมาผมเดินไปแบบสั่นเลย
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งกับผู้ชายคนหนึ่งเขายืนอยู่นั่นเขาบอกพี่อย่าเพิ่งไปจับรอกู้ภัยมาก่อน
ผมก็ยืนอยู่นั่นอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะเป็นเพื่อนเขาแหละคนเสียชีวิตเขามารุมตีน้องผม
ผมครับ เขาว่า เขาถามหาคนขับคนขับอะไรเนี่ยครับครับผมก็ไม่รู้ว่าเขารุม
แบบเขารุมตีนะครับ น้องเราพูดอะไรครับ มันก็ไม่ได้พูดนะครับแต่ตอนนั้นอะผม
ตำรวจเอาผมขึ้นรถไปแล้วนะครับผมอยู่ในรถตำรวจ
คือคนขับรถเก่งก็บอกว่าผมขับไม่เร็วผมไม่ได้เมา ผมมาทางตรง
ผมไม่ได้หนีไปไหนด้วยแต่ทางฝั่งรถจักรยานยนต์ย้อนสอนมาจะกลับรถ
ก็เลยพุ่งชนแบบเต็มเต็มแต่ทางฝั่งรถจักรยานยนต์คือเขาเสียชีวิตทั้งคู่เลยอะค่ะ
ศพของนางสาวปัธมานะคะอยู่ที่วัดกั้นเหลืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ
งานศพเป็นไปอย่างโศกเศร้าค่ะพ่อกับแม่ยังเสียใจกับการสูญเสียจนพูดไม่ออกเลยนะคะ
ญาติบอกว่าก็อยากจะให้ทางคนก่อเหตุเนี่ยแสดงความรับผิดชอบด้วย
คนก่อเหตุใหม่มากงานศพไม่แสดงความรับผิดชอบอะไร
ทางญาติของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่าไม่เชื่อว่าทางฝั่งคนขับรถเก๋งจะขับมาแค่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แอบ เขาไม่มาดูเลย ผมก็บอกว่า
สูญเสียทั้งสองคน เสาหลักของพ่อของพ่อกับแม่ด้วย
งานศพของนายอำนวยค่ะครอบครัวก็นำร่างไปไว้ที่วัดกลาง
อำเภอพิบูรมังสาหารอุบลราชธานี
ลูกสาวของนายอำนวยบอกว่าจนถึงตอนนี้ทางฝั่งคนขับรถเก๋ง
ก็ไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรเหมือนกัน ครับ
โทษว่าพ่อเธอเป็นฝ่ายผิดเพราะขี่ย้อนสอนมา
ตัวลูกสาวของนายอำนวยบอกว่าทำใจไม่ได้ที่สูญเสียคุณพ่อไปอย่างกระทันหันแบบนี้
มันเป็นไปไม่ได้ค่ะคือรถพ่อหนูยับยับแบบยับเยินแล้วพ่อหนูคือเย็บไม่ได้ คือตายทั้งคนขับแล้วก็คนข้างหลัง คือมันเป็นไปไม่ได้อะค่ะแล้วแบบในในวงกล้องวงจรปิดมันก็เร็วมากเขาจะไม่รับผิดชอบใดๆเขาเหมือนเขาบอกว่าเขาไม่ผิดพ่อหนูเป็นคนผิดพ่อหนูย้อนสอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์เหมือนในคลิปที่เขา
หนูก็ยังไม่รู้เพราะหนูยังไม่คุยกับคู่กรณี
ยังไม่ได้คุยกับตำรวจอะไรเลย
เพราะว่าหนูก็ทำใจยังไม่ค่อยได้ด้วย

แต่สุดท้ายตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
คนขับรถเก๋งผิดค่ะ
เรื่องความเร็วรถมันยังไม่ชัดว่าเกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเปล่า

เดี๋ยวตำรวจก็จะไปตรวจสอบเพิ่มเติมเรื่องของความเร็วรถ

แต่เรื่องความเมาแน่นอนว่าเมาค่ะ
ก็เลยถือว่าเป็นความผิดค่ะเพราะว่าตำรวจสภ.เมืองอุบลราชธานีบอกว่าตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของตัวคนขับรถเก๋งนะคะคือนายธีรวัฒน์เนี่ยนะคะหนึ่งร้อยหกสิบสองมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์มันเกินกว่ากฎหมายกำหนดเย
ดำเนินคดีข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถในขณะเมาสุรานะคะ

คือเรื่องย้อนสอนมันก็ส่วนหนึ่งนะฮะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ขี่ย้อนสอนหรือว่าขับย้อนสอนจะต้องถูกชนเจ็บ
หรือว่าตายแล้วไม่มีความผิดอะไรไม่ใช่นะฮะ